คิดแบบรัฐบาลเขา บอกว่าเดี๋ยวให้เงินสดไปเอาไปซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ซื้อ อะไรที่มัน เออไม่มีประโยชน์ เออค่ะ ซื้อลอตเตอรี่

แบบนี้คือเขาก็คิดป้องกันแบบนั้นไง คือคือก็หลากหลายในมุมมองอย่างที่พี่เบิร์ตบอกก่อนที่จะเข้าข่าวบอกว่าบางคนบอกว่าอยากเอาเงินไปใช้หนี้ใช่ไหม
จ่ายเป็นเบี้ยหัวแตกไม่ได้เป็นก้อนนะคะ สามพันห้าร้อย บาทสองเดือนไม่ใช่นะคะ
ค่อยทยอยจ่ายให้ท่านเหตุผลของรัฐบาลคืออะไรรู้ไหม
อยากให้เม็ดเงินสะพัด ไปตามร้านค้าต่าง
คือถ้าเกิดว่าได้เป็นเงินก้อนมาตูมเดียวเนี่ย
ท่านเอาไปซื้อเช่นเอาไปซื้อมือถือที่ราคาไม่แพงมากนัก
เอาไปซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยพัดลมตัวละ สามสี่พันอะไรแบบนี้
คือมันเม็ดเงินมันไม่สะพัดไงเม็ดเงินมันไม่ลงไปสู่รากย่าจริง
เป้าหมายของการแจกเงินครั้งนี้หนึ่งต้องการช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบ
จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกที่สอง
ตั้งใจว่าจะให้เม็ดเงินเหล่านี้ ลงไปถึงรากย่า
แล้วเกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ
เมื่อวานนี้อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยพูดน่าสนใจบอกว่า
เม็ดเงิน สองแสนหนึ่งหมื่นสองร้อย ล้านบาทที่รัฐอัดฉีดไปรอบนี้
มันจะไปเป็นแรงเป็นเครื่องยนต์สำคัญนึกออกไหมคะ
เหมือนเครื่องบินต้องมีแรงหมุนก่อน สองแสนกว่าล้านเนี่ยมันก็จะไปหมุนในระบบเศรษฐกิจ
เป็นสี่แสนล้านหกแสนล้านอันนี้เศรษฐกิจก็จะเดินหน้าได้ด้วย

คืออันนั้นมองแบบเศรษฐกิจไง มองแบบเศรษฐกิจคือคือเอาทั้งช่วยเหลือประชาชนด้วยใช่
เอาทั้งเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจด้วย
เพราะเขาบอกว่าไอ้รอบนี้นะคุณผู้ชมฮะ
แต่คนเดือดร้อนเขาไม่ได้หวังเอาเศรษฐกิจ
เขาบอกว่าถ้าจะช่วยฉันให้หายเดือดร้อนก็ช่วยฉันตรงได้ไหม
ให้ตรงจุดได้ไหมเกาให้ถูกที่คันได้ไหม
อันนี้มาสะท้อนให้ฟังนะไม่ได้ติไม่ได้ว่าอะไรนะ
คนคิดก็ไม่ถามคนใช้เอาง่ายว่าต้องการอะไร

เอาแล้วถ้าเกิดคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย
ขายของตามตลาดสดแล้วเขาอยากได้เงินจากลูกค้าทำยังไง

มีอีกเหตุผลหนึ่งด้วยนะที่เขาบอกว่า
ก็โควิดสิบเก้าระบาดไง
จะได้หลีกเลี่ยงการใช้เงินสดหลีกเลี่ยงการ สัมผัสเออ
อันนี้รัฐมนตรีคลังบอกเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมทีนี้มาดูหลักเกณฑ์กันหน่อยนะคะ
คือหลายคนเฝ้ารอมานานแล้วสำหรับมาตรการ
เราชนะอันนี้ชื่อมาตรการเราชนะนะ

เมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ
มาตรการเราชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อจ่ายเงินเยียวยาให้กับคนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า

โดยแบ่งจ่ายเป็นเดือนเป็นเดือนนะคะ
เป็นเดือนเนี่ยคือเบ็ดเสร็จแล้วตัวเลขเนี่ย เจ็ดพัน บาท
แล้วถามว่าใครบ้างล่ะจะได้รับสิทธิ์นี้

เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนคือ ยี่สิบเก้า มกราคมที่จะถึงนี้

ไม่ต้องแย่งกันลงทะเบียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะสิทธิ์เนี่ยมันจำกัดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านคนแล้ว
ถ้าเกิดว่าคุณเข้าเกณฑ์ตามที่กระทรวงการคลังเขาเข้ามาแล้ว
ท่านลงทะเบียนจะช้าหรือจะเร็วท่านก็ได้รับสิทธิ์เหมือนกัน ครับ
ถามว่าใครบ้างล่ะจะได้รับสิทธิ์นะคะ
หนึ่งต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตราสามสิบสามเราไม่ได้

ใครที่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม ท่านจะไม่ได้สิทธิ์นี้นะคะ
ไม่เป็นข้าราชการข้าราชการการเมืองพนักงานลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ
ไม่รับบำนานหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการหรือมีรายได้ประจำ
และที่สำคัญถึงแม้ว่าท่านจะเข้าเกณฑ์อย่างที่บอกไปข้างต้น
แต่ถ้าเกิดว่าในรอบปีภาษี สองพัน
ท่านมีรายได้เกินสามแสนบาทท่านก็ไม่มีสิทธิ์นะคะ
เพราะหลักเกณฑ์ระบุชัดเจนเลยว่าคนที่จะได้รับสิทธิ์นี้
ท่านต้องมีรายได้ไม่เกิน สามแสน บาทในปีภาษี สองพันห้า
และท่านต้องไม่มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกัน ห้าแสน บาท
ณวันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถูก เออถูกต้อง อ่า อันนี้เป็นการพิสูจน์ความรวยความจนถ้ารวยแล้วคุณอย่าเอาเลยไอ้ตรงเนี้ยให้ คนจนดีกว่า
แต่ว่าในส่วนตัวของพี่นะพี่ว่าทุกบัญชีรวมกันห้าแสนพี่ว่าก็ยังเยอะไปที่จะได้รับสิทธินี้

ค่ะเพราะว่าเม็ดเงินมันมีจำกัดไงงบประมาณมันมีจำกัดต้องใช้ให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดนะคะ
ถามว่าวิธีการรับสิทธิ์รับยังไงล่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมเราทำกราฟิกให้เข้าใจง่ายนะคะ
กลุ่มด้วยกันที่จะได้รับสิทธิ์หนึ่งกลุ่มแรกเลย
ผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อันนี้ท่านไม่ต้องไปลงทะเบียนนะ ยี่สิบเก้า มกราคม ท่านจะได้รับสิทธิ์อัตโนมัติ
รัฐจะโอนเงินให้ท่านสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาททุกวันศุกร์ ทุกวันศุกร์นะ
ตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์เรื่อยไปจนครบ เจ็ดพัน บาท
กลุ่มที่สองค่ะคือกลุ่มที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นกลุ่มที่เคยลงทะเบียนอะไรบ้างล่ะก๊อฟ
คนละครึ่งใช่ไหม เราเที่ยวด้วยกันใช่ไหม คนละครึ่ง อ่า
จะได้รับสิทธิ์ให้โอนให้สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท
อันนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ เพราะคุณเคยลงไปแล้วไม่ต้องลงทะเบียนใหม่
ถูกต้องใครที่เคยมีแอปพลิเคชันเป๋าตังค์แล้วเคยลงทะเบียนคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกัน
ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่จะถึงนี้นะคะ
แล้วท่านจะได้รับโอนจากรัฐบาล
สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาททุกวันพฤหัสบดี
กลุ่มนี้ค่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แล้ว

เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์
หากได้รับสิทธิ์เงินจะโอนเข้าในบัญชีของท่าน
ก็คือในแอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านเลยนะคะ

กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ไม่มีฐานข้อมูลใด
รัฐบาลไม่เคยมีฐานข้อมูลใดของท่านเลย
ครั้งก่อนที่โควิดระบาด
ครั้งนี้ได้สามสิบเอ็ดล้านคนเขาขยายฐานคนที่จะได้รับเงินมากขึ้น
แปลว่าก็จะมีบางคนที่รัฐบาลยังไม่มีข้อมูล
กลุ่มที่รัฐบาลยังไม่มีฐานข้อมูลเนี่ย
ท่านทำยังไงต้องเข้าไปลงทะเบียน
ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกโมงเช้าเป้งท่านลงทะเบียนได้เลยนะคะ
ถ้าท่านเข้าเกณฑ์รับสิทธิ์ท่านจะได้โดยอัตโนมัติเลยนะคะ

ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะง่ายมากเลยครั้งนี้
เพียงแค่ท่านเข้าเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังเขาระบุมา
อย่างที่ที่ฉันบอกไปตอนต้นท่านก็ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วนะคะ
ไม่ต้องแข่งกันลงทะเบียนเดี๋ยวระบบมันจะล่มอีกนะคะ
ท่านกลุ่มที่สามจะได้รับเงินโอนเข้าแอปพลิเคชัน
เป๋าตังค์ทุกวันพฤหัสบดีสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท
เริ่มโอนกลุ่มที่สามคือ สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ
ระยะเวลาในการใช้เงินดิฉันพยายามไปช้านะคะ
เพราะรู้ว่าอันนี้เป็นผลประโยชน์ของท่านที่ท่านจะต้องได้รับนะคะ
ระยะเวลาในการใช้เงินเนี่ยจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเท่านั้น
คือต้องใช้ให้หมดภายในสามสิบเอ็ดพฤษภาคมด้วย

ไม่ได้เก็บไปก็อยู่ในแอปพลิเคชันเป่าตัง

มาใช้หนี้ให้ลูกไปโรงเรียนไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมพี่เบิร์ต

อย่างที่บอกไปจะเบิกเป็นเงินสดไม่ได้นะคะ
จะต้องใช้จ่ายผ่านระบบ แอปพลิเคชันเป๋าตังค์นะคะ
ใช้จ่ายผ่านระบบจ่ายสินค้าเครื่องดื่มอาหารค่าโดยสารสาธารณะเออ

คือใครผู้ประกอบการที่อยากจะรับเงินจากรัฐบาล

เราเนี่ยถ้าเกิดท่านเนี่ยได้มาตรการนี้แล้วอยากไปใช้เนี่ย

ท่านต้องโหลดแอปพลิเคชันอะไรนะ
มันมีเป๋าตังค์กับอีกอันนึงนะ เออที่ผู้ประกอบการต้องโหลดอะ
คือมันคล้ายกับคนละครึ่งถ้าคุณอยากเข้าโครงการนี้
ได้เงินจากเราชนะคุณต้องไปโหลดอันนั้นมา ใช่ รองรับอันนี้นะครับ ค่ะ
ส่วนใครไปใช้อะไรไม่ได้นะคะก็สลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไปซื้อไม่ได้
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่ยาสูบอันนี้ใช้ไม่ได้นะคะ
ทีนี้ประเด็นที่เราตั้งคำถามกันมาเยอะว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช้ไม่ให้เป็นเงินสดล่ะ
แล้วทำไมต้องใช้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์ล่ะ
เมื่อวานนี้ท่านก็ระบุชัดเจนเลยนะคะบอกว่าที่ต้องการให้ใช้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์
คืออย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปไม่ต้องการที่จะให้โควิดมันแพร่ระบาดด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องการให้ถือเงินสดแล้วที่สำคัญเนี่ย
สนับสนุนให้รัฐบาลไทยสังคมไทยเป็นสังคมไร้เงินสด
ส่วนใครที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนทำไงอะก๊อฟ
รัฐมนตรีคลังบอกว่า รบกวนไปหาซื้อมาเพราะเดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงแล้ ซื้อ

ใช่ ถ้าไม่มีเงินจะซื้อยังไงครับ
เครื่องต่ำก็พันต้นถูกไหมคะ
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ตอนนี้ได้สั่งการให้สภาพัฒน์สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ของกระทรวงและกระทรวงการคลังนะคะไปหารือมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติม
กับกลุ่มข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจลูกจ้างของรัฐ
และอย่าลืมนะคะกลุ่มผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามด้วย ไม่เคยได้สักครั้งหนึ่งเลย อืม
ถึงแม้ท่านบอกว่าท่านจะลดเงินที่หักแต่ละเดือนในการที่จะไปจ่ายสมทบในกองทุนประกันสังคม
แต่มันก็น้อยนิด ลองไหมวิธีการอื่นที่ผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามอย่างเราพนักงานบริษัทเอกชนเนี่ย
เก็บตกเต็มแล้วนะครับเต็มแล้วตอนหกโมงเก้านาทีนะครับ ก๊อฟหนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นสิทธิ์ ถูกต้องครับเก้านาทีเต็มเรียบร้อย
ตอนนี้ใครจะลงลงไม่ได้แล้วนะครับ นะฮะเอาก็ลองดูว่าเราชนะคุณจะได้ไปหรือเปล่าลองตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองดูนะครับครับ ค่ะ